แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาชีวิตของครอบครัวพี่เอ็กซ์จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนสูงสุดในวันนี้ไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับเฉลยที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้าน

หลังจากที่เขาเล่นเกมกันไปแล้ว

ยายลุ้นนะ มาเอาใจช่วยกันนะ

แต่เราภาวนาว่าขอให้ถูกทุกข้อนะครับ
เอาละฮะจะถูกทุกข้อหรือไม่
มาเริ่มจากข้อแรกกันก่อนครับ

ขอเลือกเฉลยจากเรื่อง ความรู้ชั้นอนุบาลครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลูกบอลในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร

น้องข้าวฟ่างเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถูก
ไม่ถูก

เชิญครูจ้ะ

ถูกครับ

เพราะว่าศัพท์คำอื่นนะลูกศัพท์คำอื่นนะ

ด็อก เออ

เอ่อตอนนี้ครอบครัวของพี่เอ็กซ์นะครับ
ก็คือน้องข้าวฟ่างทำไปได้หนึ่งข้อนะครับ

นี่

ทำได้นะครับแล้วก็เก่งมากเลย

เพราะฉะนั้นเด็กฉลาดต้องได้รับรางวัลตามสัญญาเอาไว้

เอาไปเลย เย้
มีรอยยิ้มแล้วนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ก็คือบุญชูภาคสุดท้ายมีชื่อว่าอะไร

แดงเลือกตัวเลือกที่หนึ่ง

แต่เราภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
จะได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้าน

ฉายในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ
กำกับโดยเกียรติกิจเจริญ
ซึ่งเป็นเรื่องราวในช่วงที่
บุญชูเป็นพ่อคนแล้ว

ครอบครัวของพี่เอ็กซ์นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท

ครึ่งทางสำคัญมาถึงแล้วครับ
จะลุ้นเงินแสนและเงินล้านได้หรือไม่ได้
ขึ้นอยู่กับสองข้อนี้แหละครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ท่านวดใดช่วยเรื่องลดอาการปวดตึงเอ็น
ร้อยหวาย ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ
ติ๋มเลือกตอบตัวเลือกที่

ถูกข้อนี้นะครับหนึ่งแสนบาทนะฮะ

ท่าที่ถูกต้องนะครับที่ลดอาการปวดตึงเอ็นร้อยหวาย
นั่นคือท่านวดที่สี่นะครับ

แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปครับ
เอาใจช่วยกันนะครับครอบครัวของพี่เอ็กซ์ว่าจะสามารถ

อัลบั้มชุดแรกของหลวงไก่
ออกเผยแพร่ในปีใด

พี่เอ็กซ์เลือกตอบตัวเลือกที่

อัลบั้มแรกของเขาในปีพศ
อัลบั้มชุดแรกของหลวงไก่นะครับได้รับกระแสตอบรับดีนะครับในปีต่อมา
หลวงไก่จึงได้ออกอัลบั้มชุดขอบคุณอย่างแรง
เป็นอัลบั้มพิเศษฉลองยอดขายชุดหลวงไก่

เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของพี่เอ็กซ์นะครับ

รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท

หมื่นบาทนี้จะไปทำอะไรก่อน
ก็จะไปซื้อพวกหลังคาแล้วก็
พวกลวดตะปูนะครับทำร้าน
ยังไงทำแน่ ทำร้านนี้แน่ๆ ทำแน่ๆครับ
เพราะว่าแม่ก็จะได้มีอาชีพ

ส่วนอาแดงก็จะได้ช่วยกันขายข้าวขายของ
เพราะถ้าผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้
ออกจากบ้านไปไกลเนี่ยทุกคนคือ
นะครับรวมทั้งแม่ด้วยแม่ก็อาการไม่ค่อยจะสู้ดี
ก็ต้องเช็คร่างกายนะแม่นะแม่จ๋ารู้สึกยังไงบ้างมาร่วมเล่นเกมในวันนี้
คิดว่าเกมเกมนี้ต่อชีวิต เนี่ยเป็นที่พึ่ง เลยสมัครมานะคะ
พวกเราที่ทำรายการนี้ขึ้นมาก็เป็นเพียงสะพานบุญ
ที่จะบอกผ่านกับคุณผู้ชมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเป็นคนดี
ผมขอฝากครอบครัวของพี่เอ็กซ์จากจังหวัดกาญจนบุรีไว้ด้วยนะครับ
ถ้าเราช่วยกันคนละไม้ละมือคนละเล็กละน้อย
ต่อลมหายใจให้กับครอบครัวนี้ได้อนิสงฆ์และได้ผลบุญแน่นอนครับ
เมื่อช่วยคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากยังไง
อันนี้ส่งผลบุญถึงพวกเราแน่นอน
ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

ครับเงินหนึ่งหมื่นบาทที่ผมได้จากเกมต่อชีวิต
ผมจะไปทำร้านค้าให้ แม่น้องสาวและยายขายของอยู่กับบ้าน
เงินหนึ่งหมื่นบาทผมจะแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งคือทำร้าน ส่วนที่สองเป็นซื้อของเข้าร้านครับ
สวัสดีครับ